คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวที่มันสร้างความฮือฮา
เพราะว่านี่ก็วันที่สิบหกกันยายนแล้ว

หลายคนเข้าไปกันที่จังหวัดกำแพงเพชร
ไปกราบไหว้ขอพรกุมารปิ่นเพชร

เช้ามืดเช้ามืดแล้วนี่เริ่มสว่างแล้วเห็นไหม
นี่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่จริงเลยนะครับ
แล้วเขาบอกแล้วว่าที่นี่แน่นตั้งแต่ช่วงเช้ามืด
ที่ลานวัดเชษวนารามตำบลหนองปริง
อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ชาวบ้านนะครับมาพร้อมกับเครื่องเส้นไหว้จำนวนมาก

ชรแห่งนี้ไม่เคยพลาดเอ้ยอะไรจะขนาดนั้นก็เขาล่ำลือกันมาว่ามีคนถูกโชคได้ลาบได้รางวัลใหญ่กันมากมาย
จากการมาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่
เอาล่ะใครที่อยากจะขอโชคขอลาบแล้วไปที่นี่นะผมบอกก่อนแล้วกันว่ามันมีสเต็ปแบบนี้
อย่างแรกเลยก็ต้องไปจุดทูบจุดทูบนี่ห้าดอกนะ
ไม่ใช่สามดอกหรือว่าหนึ่งดอกจุดทูบห้าดอก
จากนั้นอธิษฐานขอไปเลยถ้าจะบนบานก็ให้บนบานด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เฮ้ยมันเป็นความเชื่อของเขานะไม่ได้สนับสนุนเครื่องดื่มมุนเมาแต่ประการใดนะฮะ
แต่มันเป็นเรื่องของความเชื่อและนอกจากนี้ต้องบนบานด้วยหนูหนาผัดเผ็ด
น้ำแดงก็ด้วยของเล่นก็ดีแล้วก็ขนมต่างฮะ
เขาบอกว่าถ้าทำตามสเต็ปครบแบบนี้สิ่งที่ขอนั้นจะได้ตามที่ขอนั่นเอง
แล้วนอกจากการขอพรกุมารทองปิ่นเพชรแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือส่วนใหญ่เขาจะต้องไปมองเนี่ย
ไปส่องอะไปส่องอ่างน้ำมนต์ อ๋อติดอ่างกันหมดเลยตอนนี้
ติดอ่างแล้วมันพูดไม่ชัดแต่ที่ติดอ่างเนี่ยคือไปติด ดู อ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ อ๋อ
ที่เขาว่ากันว่าสุดท้ายแล้วก็ให้โชคให้ลาบกลับไป
ติดอ่างคือไปยืนติดขอบอ่างกันหมดนี่แหละ
ฉะนั้นคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะครับผมอยากจะให้ดูแต่ให้ดูแค่แวบเดียว
พร้อมแล้วหรือยัง ต่อให้ยังไม่พร้อมก็ต้องพร้อม พร้อม
เพราะฉะนั้นไปดูกันเลย
หมดเวลาทายมาค่ะเลขปริศนาที่ว่านี่คือเลขอะไร
ไม่ใช่เกมโชว์แต่เราให้ดูแค่แวบเดียวพอแล้วเดี๋ยวจะงมงายกันไปใหญ่พูดตรง
คือเรื่องราวพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้
วิจารณญาณในการรับชมด้วยเราเล่าให้ฟังว่าที่ นั่นเขาได้รับความนิยม ต้อง อะ
แล้วมันเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาเชื่อถือศรัทธาว่ากันไม่ได้ของแบบนี้
ยังไงซะดูไว้แล้วก็ต้องใช้สติในการรับชมแล้ววันนี้
ถ้าอยากจะลงทุนเอาแต่พอตัวพอประมาณ
แล้วก็ต้องซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่แล้วการลงทุนมีความเสี่ยงสูง
ถึงมันจะเสี่ยงแต่เราก็มักจะวิ่งเข้าหา
ได้ยินไหม รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง ว่า
แต่ถ้าลองกันทุกงวดกระเป๋าคุณจะแฟบนะ
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นก็ไม่ต้องทุกงวดหรอก
ใช่แล้วเอาแค่แบบว่าความพอใจส่วนตัวก็แล้วกัน
เรื่องของความเชื่ออันนี้มันก็ไม่เข้าใครออกใคร
เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเราไม่ได้มาให้คุณผู้ชมงมงายแต่ยังได้